พอโรงเรียนที่ถูกกล่าวหามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเด็กหญิงม๒
แล้วก็ไปเกี่ยวพันถึงคดีกับเด็กม๓
แล้วก็ไปเกี่ยวพันถึงคดีกับอีกเด็กหญิงอีกสองคน
ที่ก่อนหน้านี้ผู้ปกครองฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่านายนัทถาพบบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์

ถือว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ตอนนี้ชีวิตไม่มีความสุขเลยนะ
ถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักแล้วครับ
แต่ก็ได้กำลังใจจากลูกที่เกิดกับภรรยาเก่า
รวมทั้งพ่อแม่และก็ญาติพี่น้อง
ตัวเองก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อสู้กับคดีที่เกิดขึ้น
ซึ่งขณะนี้ตัวเองยังคงมีอาการไม่สบายครับ
คาดว่าอาจจะเป็นวรรณโรค
นายณฐาพบบอกอีกว่าช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างขัดสนไม่มีเงิน
เพราะว่าเงินเดือนถูกระงับจากคำสั่งที่ถูกให้พักราชการ
ส่วนในเรื่องของคดีความขณะนี้กำลังปรึกษาเพื่อน
เพื่อเตรียมหาหลักทรัพย์ใช้ประกันตัวต่อสู้คดี
ในข้อหาที่ถูกแม่เด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
วัยสิบสี่ปีสองคนเข้าแจ้งความเอาผิดในข้อหาพรากผู้เยาว์
แล้วก็แม่ของเด็กมสองที่ปรากฏตั้งแต่แรกในคลิปเนี่ยนะ
เขาก็แจ้งความแล้วแจ้งความผอแล้วทั้งภาคผู้เยาว์
แล้วก็ทำชำราวแล้วไงนะครับ
โดยพอคนนี้บอกว่าจะขอให้การปฏิเสธ
และจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาลตามกระบวนการยุติธรรม
ส่วนหลักฐานข้อความแชททางไลน์หรือว่ารูปภาพถ่ายที่โอบไหล่เด็กนักเรียนหญิงนั้น
พอคนนี้บอกว่าน่าจะมีการใส่ร้ายป้ายสีกันครับ
ซึ่งรูปถ่ายนั้นอาจจะเป็นภาพที่นักเรียนมาถ่ายเซลฟี่กับตัวเอง
ส่วนในข้อความทางไลน์ที่เรียกที่รักจ๊ะที่รักจ๋า
จ้าเมียจ๋าฝันดีคุดไนท์เจอกันที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะมีการตัดต่อดัดแปลงแก้ไข

แต่ที่ตรอมใจนี่ผาตรอมใจนี่ของจริง
นี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะมีต้นเหตุมาจากความขัดแย้งภายในโรงเรียน
โอ้โหนี่ลามไปถึงเรื่องของโรงเรียนแล้วนะ

โดยพอคนนี้บอกว่าหลังจากที่ผมมารับตำแหน่งได้สามเดือน
ก็ได้ทำงานเต็มที่ที่สำคัญปฏิรูปการทำงานในโรงเรียนสมัย
กระทบต่อระบบงานเดิมจึงเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นตามมาภายหลัง
หรือใครจะไม่ชอบพอผมก็ได้

ด้านแม่ของนักเรียนชายมสามที่นักเรียนหญิงมสองไปอยู่ด้วย
แล้วก็ทางแม่นักเรียนหญิงมสองเขาฟ้องแล้วนะ

แม่นักเรียนมสามบอกว่าเด็กทั้งสองคนคบหาเป็นแฟนกัน
คบกันมาตั้งแต่ต้นปีหกศูนย์พอคบกันได้สองเดือน
ฝ่ายแม่ของผู้หญิงมาฝากฝังขอให้ลูกสาวย้ายบ้านมาอยู่กับลูกชายของตัวเองเองด้วยซ้ำ
แล้วก็อ้างว่าลูกสาวเข้ากันไม่ได้กับพ่อเลี้ยง
ขอให้ครอบครัวนี้ช่วยเลี้ยงดู
และเมื่อเรียนจบมหกจะให้แต่งงานกัน

จากนั้นก็ขนเสื้อผ้ามาอยู่กินกับลูกชายเลยนะฮะ
ตอนอยู่ด้วยกันก็ได้เลี้ยงดูน้องม๒

กระทั่งมาเกิดเรื่องกับพอโรงเรียน
คนนี้เมื่อปลายเดือนธันวาคมหกศูนย์
เปลี่ยนใจจะไปคบหากับพอและย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านของพ่อเลี้ยง

เป็นการสมยอมกันของเด็กทั้งสองคน
คือเด็กชายม๓กับเด็กหญิงม๒

ถ้าแม่ของเด็กหญิงมสองแจ้งความดำเนินคดีกับลูกชายของตัวเองด้วย
ก็รู้สึกเจ็บปวดใจเหมือนกัน
แต่พร้อมจะพาลูกชายเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และขอต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
ตอนนี้รู้สึกจะวันนี้นะ
วันนี้จะพาลูกชายไปที่สถานีตำรวจ

แล้วก็เตรียมเงินประกันตัวออกมาแล้ว
แล้วก็จะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดด้วย
พันกันไปพันกันมาแล้วนะตอนนี้เรื่องนี้
พันกันหลายเหตุหลายเรื่องแล้วนะฮะ
แต่ก็ต้องดูความคืบหน้าต่อไปนะคะ